แก๊สที่ใช้กับเตาหมูกระทะ

หลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ออกไปกินข้างนอกแล้ว

บางรายเขาอาจจะให้เป็นแก๊สกระป๋องมาด้วย

ส่วนใหญ่ถ้าไปกินที่ร้านที่เขาเป็นร้านหมูกระทะ

แต่ถ้าเราไปร้านที่เขาเป็นร้านใหญ่
ใช่ หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าพวกเนี้ย

เป็นสายเป็นท่อมา
ความปลอดภัยมันก็จะเยอะกว่าแหละนะ

เวลาผมขับรถผ่านผมก็ไม่เคยไปนั่งทานนะ

ใช่ใช่ค่ะ บางทีเราก็คิดในใจอยู่นะ

แก๊งผู้ประกาศบันเทิงนี่แหละไปกินฉลองวันเกิดกัน
นั่งนั่งอยู่ได้ยินเสียงดังฟู้เหมือนแก๊สรั่ว

แล้วก็ที่คุณภาคภูมิบอกว่าเขาห้ามเปลี่ยนใช่ไหมคะ
นี่เปลี่ยนด้วยคือเหมือนมันหมดนะคะ
แล้วเตาไม่ร้อนก็เรียกขอโทษนะคะแก๊สหมด

คือคือไอ้เปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนหมายถึงเปลี่ยนตัวตัวตัวแก๊สมันเลยใช่ไหม
แต่ว่าการอัดแก๊สเข้าไปใหม่เนี่ย

ในกระป๋องที่ใช้แล้วถูกไหม ที่ใช้แล้วอะ
กระป๋องมันไม่มันไม่ทนทาน
มันไม่เหมือนถังแก๊สตามบ้านถังแก๊สครัวเรือนอย่างนี้ใช่ไหม
ส่วนภาพเหตุการณ์นี้ท่านผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา นะครับ ค่ะ
ในตลาดเรียบด่วนรามอินทรา มันระเบิดฮะ ค่ะ
ก็โดนลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ

มันเข้าหน้าเข้าตาโดนตัวเขาหมดนะครับ
เป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจกันมาก
เพราะมันเป็นภัยใกล้ตัวจริงอันนี้ต้องยอมรับ
คนชอบกินต้องบอกคนชอบกินแล้วมันมีเยอะมาก
โอ้โหยิ่งร้านไหนแบบฮอตฮิตชื่อดังใช่ไหมราคาไม่แพงมาก

อืม พอมีคนบาดเจ็บเนี่ยนะครับแล้วมีคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้ก็เอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์นะฮะ
พร้อมกับบอกว่าต้องการให้เป็นอุทาหรณ์
คนบาดเจ็บจากการถูกแก๊สกระป๋องเตาหมูกระทะระเบิด
ถูกน้ำร้อนลวกตามร่างกายและใบหน้านะ
คนก็เข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
ส่วนเตาหมูกระทะก็ระเบิดพังเสียหายไปหมดนะครับ
ผู้โพสต์ระบุข้อความบอกว่า
หมูกระทะแก๊สกระป๋องใครชอบทานเพื่อนระวังไว้ด้วยนะ
ระเบิดสนั่นตกใจ
มีเจ้าหน้าที่จากป่อเต็กตึงนะครับ
ก็มาที่จุดเกิดเหตุนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะฮะ

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ซึ่งเขาให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
ตอนเกิดเหตุกำลังไปซื้อของอยู่ร้านข้างร้านหมูกระทะ
ที่ตลาดเรียบด่วนรามอินทรา
ก็ได้ยินเสียงดังเกิดขึ้น
แล้วคนก็ไปมุงดูตรงจุดเกิดเหตุอ่า
เขาก็เลยไปดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ กำลังจะจ่ายตังค์
เสร็จแล้วเนี่ย ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น

แต่ตอนที่เสียงระเบิดดัง

ก็จ่ายตังค์เขาแต่ยังไม่เอาตุ๊กตาไปนะ

เจอน้องผู้หญิงในภาพครับนอนอยู่
ครับ สภาพเป็นยังไง

โดยปกติเจออะไรอย่างนี้ก็จะถ่ายลงเฟส

ถ้า ผมเจออย่างนี้
แล้วจะไม่ให้ผมไปบอกใครเลย
ว่ามันก็ทำไม่ได้
คุณสมพงศ์เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ว่าเจตนาจะไป

แต่ก็ต้องการเตือนภัยกันแหละใช่ไหม
เพราะว่ามันก็ยังเป็นที่นิยมอยู่
สำหรับคนไปกินกันนะครับ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ยืนยันว่าเจตนาคือต้องการเตือนภัย
โดยเฉพาะคนที่ชอบทานอาหารพวกปิ้งย่าง
ตามร้านที่ใช้แก๊สลักษณะแบบนี้
ว่าต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องสังเกตกันมากขึ้น
อีกมุมหนึ่งก็คือผู้ประกอบการ
ร้านค้าที่ใช้แก๊สลักษณะแบบนี้
มีการให้บริการในการทำอาหารปรุงอาหารแบบนี้

ใส่ใจรายละเอียดของอุปกรณ์เตาแก๊สของร้านให้มากขึ้น
มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
อย่างนั้นเดี๋ยวมันเจ็บกันหนักกว่านี้
มีคนตายกันขึ้นมามันจะยุ่ง
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ติดต่อไปยังทางฝั่งของผู้บาดเจ็บ
คุณแม่นะของน้องอีกคนนึงที่วันนั้น
ก็ไปกินหมูกระทะกับน้องคนเจ็บนั่นแหละ ค่ะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตอนแรกลูกโทรศัพท์มาบอก
บอกไปกินหมูกระทะแล้วแก๊สระเบิด

ส่วนตัวมองว่าการระเบิดของแก๊สกระป๋องนั้น
คงไม่ได้มาจากการใช้งานของเด็กสองคนที่ไปกิน
คนเจ็บก็ไปกับเพื่อนก็คือลูกของคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
เพราะก่อนเกิดเหตุลูกบอกว่าได้ยินเสียงดังออกมาจากเตาแก๊สเนี่ย

ก็เลยเรียกให้พนักงานที่ร้านช่วยมาดูให้หน่อย
พนักงานของร้านก็มาตรวจดูแล้วบอกว่า
ปกติไม่เป็นอะไรใช้งานได้ตามปกติ

ดูสภาพสิคะความปกติที่ว่าเนี่ย

มันมีเสียงอะไรบางอย่างแปลกเกิดขึ้นนะคะ
น้องก็เลยเรียกให้พนักงานเนี่ยมาดู
พนักงานเขาก็ตรวจเช็คดูแล้วนะคะ

แล้วก็แก๊สมันระเบิดขึ้น
แล้วก็น้ำน้ำมันน้ำน้ำแกงมันก็กระฉอกโดน
โดนน้องน้องอีกคนนึงที่เจ็บมากกว่า

แล้วก็ลูกของแม่เนี่ยก็โดนบางส่วน
แต่ว่าไม่มากเท่าน้องอีกคนนึง

แล้วก็กู้ภัยก็เลยพาส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของตลาดเนี่ยเขาก็ติดต่อมา
เขาก็รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
เนี่ยก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทั้ง ตัวลูกค้าเองอะนะคะ ว่าก่อนที่เขา
จะนั่งโต๊ะนี้เนี่ยเขาอาจจะสังเกตมากขึ้นว่า

มันผูมันพังมันเก่ามันอันตรายไหม
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าผู้ประกอบการนะคะ
นะคะแม่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะทำให้หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เนี่ยหันมาสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
โครครามแล้วนะคะโดยเจ้าของร้านบอกว่าถามพนักงานแล้ว
ก็เล่าเรื่องตามที่คุณแม่เล่าให้ฟังเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะคือลูกค้าขอให้ตรวจสอบ
เพราะว่าได้ยินเสียงดังเกิดขึ้น อืม พนักงานก็ไปตรวจสอบ
แต่ว่าตอนที่ตรวจสอบอะมันไม่มีปัญหาอะไรจริงจริง ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดระเบิดขึ้นเจ้าของร้านเลยบอกว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าเตามันร้อนเกินไป
ตัวกระป๋องแก๊สมันก็เลยระเบิดทีนี้พอไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าแก๊สกระป๋องที่ระเบิดเนี่ยมันเป็นยี่ห้อที่ไม่มีระบบตัดค่ะ
คือถ้าเกิดความร้อนสูงเนี่ยมันทำได้อย่างเดียวคือระเบิดตัวเอง
อ่าแล้วปกติที่ร้านเนี่ยนะคะยี่สิบสามเตาเนี่ยนะ
เขาใช้แก๊สแบบมีระบบตัดหมดเลยอ่ามีเตาเนี้ยเตาเดียว
ที่ซื้อมาไว้สำรองที่เป็นแก๊สแบบไม่มีระบบตัด
เหมือนกับซื้อรถแล้วเจอหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านอย่างนี้ใช่ค่ะ
คือทุกเตาอะมีระบบตัดหมดเลยมีอันเนี้ยที่ซื้อเอาไว้
เผื่อเป็นเตาสำรองแต่เอามาใช้จริงไงครับ
แล้วมันไม่มีระบบตัดมันก็เลยเกิดระเบิดขึ้นมา
ส่วนประเด็นเรื่องที่บอกว่ามีการอัดแก๊สเข้าไปใหม่ในในแก๊สกระป๋องเดิม
เอากลับมาใช้ซ้ำเนี่ยเจ้าของร้านบอกเลยว่าไม่ได้มีการทำแบบนั้นแน่นอน
ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยซื้อใหม่ตลอดไม่มีการเอามาใช้ซ้ำแบบนั้นครับ
ส่วนตัวยอมรับเลยว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ร้านมาก่อนเลยตัวเขาเอง
หรือใครใครก็ตามก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
ก็รีบติดต่อไปที่ผู้บาดเจ็บแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็ดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดมอบเงินทำขวัญให้คนเจ็บไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วด้วยค่ะ
เขาเขาให้หลีแก๊สครับก็หลีหลีให้ครับเพราะเหมือนมันร้อนเดือดเกินครับ
ก็หลีแก๊สให้สักพักมันก็ดันขึ้น นานนานไหมคะหลังจากที่ อันนี้ผม ไม่แน่ใจนะ
แต่น่าจะประมาณสิบสิบห้านาทีได้เตามันน่าจะร้อนนะครับมันก็เลย ดันขึ้นมาครับ
ร้านเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไม่เคยครับไม่เคยเลย
แก๊สลักษณะแบบนี้ที่ร้านใช้อะค่ะพี่คือใช้ครั้งเดียวหรือว่ายังไงคะ
ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งครับ ไม่ได้มีการเอามาเติม ไม่มีครับ เบื้องต้น
คุยเรียบร้อยแล้วครับ ก็ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ
แล้วก็ค่าทำขวัญให้ ครับ ก็ไม่ได้ติดใจอะไรไม่ได้ติดใจครับ
คือถ้าฟังจากเจ้าของร้านเนี่ย เตามันร้อนเกินไป ค่ะ
แล้วกระป๋องแก๊สมันก็อยู่ใกล้ใกล้ ก็แก๊สกับไฟอะค่ะ
แล้วอย่างนี้คือถ้าเราจะไปทานหมูกระทะนี่เราต้องยังไงอะ ต้องต้องเช็คยังไงเหรอ
ถ้าร้านที่เป็นแก๊สเนี่ยเราต้องดูว่าอุปกรณ์ต่างสมบูรณ์แบบไหม
คือต้องไล่ดูยี่ห้อแก๊สก่อนหรือเปล่า เวลาเปิดไฟไฟร้อนเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่เอาจริงหมูกระทะถ้าไฟไม่ร้อนก็ก็กินไม่อร่อยอะ มันสุกไม่ทันใจอะ
ท่านผู้ชมก็เก็บไว้เป็นข้อมูลกันแล้วกันนะเผื่อจะไปเลือกหาทานเอาว่าต้องเอาร้านลักษณะแบบไหน
แต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยหลายคนไลน์มาหน้าจอบอกว่าก็กินร้านที่เป็นเตาถ่าน
ปลอดภัยสุด อาจจะมีเปรี้ยบ้างตามประสาฐานที่มันลุกไฟไหม้แต่มันก็จะไม่ระเบิดตู้มแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ผู้กำกับการสนโคครามก็บอกนะคะว่าประสานร้อยเวรเจ้าของคดีให้ตรวจสอบเตาแก๊ส
แล้วก็แก๊สกระป๋องที่ระเบิดอย่างละเอียดแล้วเดี๋ยวจะเรียกพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มด้วย
ก็จะได้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะสำหรับอาการของผู้บาดเจ็บค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้เจ็บที่ดวงตานะคะแต่ว่ามีแผลน้ำร้อนลวกที่ขาแล้วก็ใบหน้า
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ อืมอ่าทีนี้มาดูในแง่หลักทางวิทยาศาสตร์ทางเคมี
เรื่องของแก๊สเรื่องของอะไรแบบเนี้ยนะครับ รองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์
หรือว่าอาจารย์ออสนักวิชาการเคมีอินทรีย์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
พอเกิดข่าวเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับอาจารย์ออสโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นเชื้อเพลิง ซึ่งเตาประเภทนี้เหมาะกับการใช้ประกอบอาหาร
ในระยะเวลาเพียงสั้นไม่เกินสามสิบนาที อย่างเช่นเจียวไข่ต้มน้ำ
ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะอย่างนี้อาจารย์ออสบอกนะฮะ
ทีนี้ถ้าภาชนะที่ใช้ก็ต้องขนาดไม่ใหญ่มากแต่ร้านหมูกระทะ
เอาแก๊สกระป๋องไปใช้กับ เตาที่เป็นเตาปรุงอาหารหลักปิ้งย่าง
ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเนี่ยต้องนานเกินหนึ่งชั่วโมง ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นบุฟเฟ่ ก็ต้องให้เวลาสักเท่าไหร่
อย่างต่ำมีชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ เนี่ยเราก็ต้อง
มันก็เกินเกินสามสิบนาทีแน่ซึ่งมันเกินในช่วงเวลาอันสั้น
ที่มันจะรับความร้อนได้ อาจารย์ออสบอกว่าพอมันเกิดความร้อนสะสมด้านล่างเตา
มันก็ไปส่งผลต่อตัวกระป๋องแก๊ส เพราะว่าในแก๊สกระป๋อง
อ่าแต่ไอ้ตัวกระป๋องอะ มันจะมีความเย็น
แต่กระทะมันขนาดใหญ่มันก็มีจุดที่มันจะแผ่ความร้อนไปได้เยอะ
ค่ะแล้วก็มีเปลวไฟสีน้ำเงินไฟมันมีเปลวสีน้ำเงินนะ
สีน้ำเงินคือร้อนที่สุด อืม เวลาเราสังเกตอะ อ่ามันร้อนสูงมาก
ซึ่งไอความร้อนมันจะแผ่มาถึงกระป๋อง ร้อนเจอเย็น
พอกระป๋องได้รับความร้อนไปนานนานนานนานก๊าซในกระป๋อง
มันก็จะขยายตัวอยู่อย่างรวดเร็วแต่มันยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมาไง
มันก็จะขยายตัวอยู่ในกระป๋องแล้วมันก็เกิดแรงดัน ค่ะ
ก็จะระเบิดปุ้งอืมทีนี้ก็แล้วแต่แล้วว่า
กระป๋องเล็กกระป๋องใหญ่ขนาดไหนอะไรยังไง เพราะว่าข้างในก็ยังมีก๊าซอยู่
แล้วไฟก็ยังอยู่ตรงนั้นด้วยอะ อ่า อันนี้คือ
เหตุที่มันทำให้เกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะ แต่ถามว่า ค่ะ
เอาแล้วกระป๋องพวกนี้เวลาเขาใช้เนี่ยเขาใช้แบบไหนอะไรยังไง
เออ ก็ถ้าเราย้อนไปที่อาจารย์ออสบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
แสดงว่าพอมันใช้แต่ละรอบเนี่ยมัน เกิดความร้อนการอะไรของมันเนี่ย ค่ะ
มันต้องมีกระป๋องมันมันไม่ทนทานแล้วล่ะอืมซึ่งอาจารย์ออสบอกว่า
ผู้ประกอบการบางรายเนี่ยจะเอากระป๋องเดิมมาอัดแก๊สซ้ำ
อันนี้ น่ากลัว ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำทำได้อะ น่ากลัว ค่ะ
แต่มันต้องทำแบบได้มาตรฐานอะ คือต้องเช็คให้ดีนะว่าตัวกระป๋องนั้นเนี่ย
มันยังสามารถรับแรงขยายได้ได้อีกเท่าไหร่อะ
อาจารย์ออสบอกว่ามันต้องรู้ลิมิตความดันของก๊าซ แต่อย่างเราเราจะรู้ไหม
ไม่รู้ก็กระป๋องก็คือกระป๋องอะค่ะและอีกอย่างคือส่วนใหญ่เวลาไปถึงเนี่ย
แก๊สมันอยู่ในเตาอยู่แล้วเขาแค่มาบิดเอง ใช่ไหมแล้วเราจะรู้ว่า
เราใช้ไปกี่รอบแล้วแล้วความดันของมันมันจะทนทานอีกเท่าไหร่
มันจะรู้มันจะได้ลิมิตของความร้อนและก๊าซข้างในเท่าไหร่
นี่กินหมูกระทะต้องมีความรู้ขนาดไหนคะเนี่ย เพราะฉะนั้นอาจารย์ออสบอกว่า
ภาครัฐต้องเข้ามาควบคุมแล้วล่ะต้องเข้ามาดูแลหน่อย
เพราะอย่างเนี้ยนั่นหมายความว่านี่คือความปลอดภัยในชีวิต ใช่
ของประชาชนที่ไปใช้บริการในการทานอาหาร นะ ต้องมาควบคุมเรื่องการบรรจุ
แก๊สกระป๋อง ในการเอาไปใช้จะไปร้านหมูกระทะหรือไปใช้เองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราต้องดูแล้วนะว่าว่ามันเป็นยังไงแต่ถ้าจะให้ดีร้านหมูกระทะ
หรือร้านลักษณะอย่างเงี้ปิ้งย่างอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยสุโก้งสุกี้เนี่ย
เตาไฟฟ้า หรือไม่ก็ เตาถ่าน หรือถ้าจะต้องใช้แก๊ส ยอมลงทุนหน่อย
ก็ต้องเป็นแก๊สแบบมีสาย มีสายต่อมาแล้วมีวาวเปิดปิดอะไรอย่างนี้
ปลอดภัย ก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะคะ
คือครับทุกคนก็อยากกินหมูกระทะต่อไปเอาง่ายง่าย คุณก็เหมือนคุณ
เอาระเบิดย่อมมาวางไว้ตรงตัวคุณคือเอาจริงพอพูด
พอพูดแบบนี้ปุ๊บมันมีความหวัดกลัวเกิดขึ้นรู้สึกไม่ไม่กล้าไปเลยนะอืม
เพราะแบบกินกินไปก็ไม่รู้มันจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ฝากไว้ฝากไว้นะคะ